ไปมึงยัง เป็นยังไงบ้างในที่สุดก็ได้ฤกษ์แต่งแล้ว

ก็ถ้าไทม์ไลน์คือ
เคยขอเตยไว้เมื่อแบบขอกันส่วนตัวเมื่อนานแล้ว

แล้วก็ให้เพื่อนคนหนึ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนชื่อเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนชื่อต้องจิตนะครับ

ก็เป็นเลิกเมื่อประมาณแบบ ปีที่แล้ว

เป็นวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ล็อกไว้แล้ว แล้วก็
เราก็คุยกันว่าเออก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะบอกพี่แล้วก็เพื่อน
สักประมาณต้นปีก็แล้วกัน ใช่ครับอืม คือจริงๆเป็นเลิกที่ได้ตั้งแต่แรก อืม ใช่ ตอนแรกตอนนั้นยังกังวลไหมคะว่าสถานการณ์ มันจะทำให้เลิกนี้มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ใช่ครับเป็นเรื่องแรกเลยครับ เป็นเรื่องเดียวด้วยเนอะ เอ่อ ส่วนตัวผมเองไม่คิดว่าจะเปลี่ยนเลยครับ อืม
ถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่ได้มารวมกันหรืออะไร

แต่แค่กังวลตอนนี้คือเป็นกังวลว่าแบบ จะจัดงานยังไงดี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
พรีเวดดิ้งไปแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องสถาน
ดูเรียบร้อย ที่ไหน ครับ ที่โรงแรมคอนราดครับ ครับ จะเป็นวันนั้นจบเลย ภายในวันเดียว ก็คือพิธีเช้าพิธีเย็นที่นั่นเลย ใช่ พิธีเช้า แล้ว
ขันหมากยกน้ำชารดน้ำสัง คุยกับ
พี่ๆแล้วก็ แล้วก็งาน เลี้ยง ครับ แต่ว่าข้างในก็คง แล้วก็เป็นงานเลี้ยงค่ะตอน บ่าย ค่ะ
ทีมที่มาช่วยอยู่ครับ เราข้ามไปถึงที่เธอตอนนั้นเลยเราวางแผนกันยังไงบ้างว่าจะเป็น after party แบบไหนหรือจะเป็นแบบไหนในสไตล์ของปั๊บ
ธีมแบบคลุมเคลือมากเลยครับตอนนี้ครับ
คือหรือเถียงกันไม่ลงตัว ถูกต้องครับ

ก็ไม่ต้องมีก็ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เตยก็บอกไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นจะลำบากใจ

ตอนนี้ก็ค่อยสโขกมา
ก็ยังก็ยังคงความเรียบง่ายอยู่
ยังไม่ได้แบบมีธีมอะไรที่หวือหวาครับ

เตยอยากได้แบบไหนคะดูเตยดูแปลว่าเตยมีเตย plan ไปแล้วเตยอยากได้แบบไหนคะ เชิญ

มีเขียวเขียวอ่อน สีเหลืองแล้วก็สีฟ้าอ่อนค่ะ

ใช่ค่ะแต่แต่เรื่องแต่งตัวก็เอาให้สวย
ที่สุดให้ให้ทุกคนสวยที่สุด
จริงตีกันเยอะค่ะกว่าจะได้อันนี้

ไม่เพราะว่า คือผมก็เป็นคนรายละเอียดในงานด้วยไง
แล้วก็เขาก็เป็นคนรายละเอียดในงานด้วย

ตรงกลางไม่มีก็คือก็ ก็เอาแล้ว แต่ยังไม่แต่งงานเลย

ขอไปแก้สคริปต์
ใช่ขอโทษนั่นแหละ

แต่ไม่ไม่มีงานแต่งในฝัน
เลยค่ะแค่แค่ตอนนี้คือ คือเป็นว่าเตยกับพี่ปั๊บชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวค่ะ
แล้วเราก็จะเก็บภาพมาเยอะเก็บฟุตวิดีโอมาเยอะอย่างเงี้ย
แล้วส่วนหนึ่งคือเตยกับพี่ป๊อปจะได้ประสบการณ์ดีจากการเดินทางเสมอไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นงานแต่งเตยจะอยากให้อยากให้เพื่อนๆพี่ๆหรือว่าผู้ใหญ่ที่มาในงานเห็น เห็นในสิ่งที่เราได้ไปเห็น
แต่ก็ยังแต่ก็ยังอยากให้เขาเห็นภาพแบบนั้น
ก็เลยจะแบบมีรูปมีอะไรในงานที่เป็นตอนที่เราไปเที่ยวกันจะเป็นอย่างนี้มากกว่า

ชุดกี่ชุดนะคะงานแบบเตรียมไปดูเตรียม ดูไว้

มีมีวิกวิกที่รักค่ะ แล้วก็ไอรดาค่ะ แล้วก็มีของทางปัญญา นะครับ
ของผมก็คละคละเลยครับ
มีก็มีเพิ่งไปดูตัดสูตรชื่อ

แล้วก็มีของพี่พี่วิวที่เป็นสไตลิสต์ครับ

ง่ายง่ายมากแล้วก็ชุดผมเสร็จแล้วด้วยครับ
ใช่ของเตยยังไม่เรียบร้อยเลย ตอนนี้คือเตรียม ใช้ได้เยอะหรือยัง ใกล้มากแล้วเนาะ กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เปอร์เซ็นต์ ใกล้มากแล้วค่ะ ประมาณผม
ว่าประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมี

ใช่เพราะว่าก็อะไรนะครับ ยังเลยการ์ดยัง
เลยครับ การ์ดก็ยังไม่เรียบ

แต่น่าจะแบบรูปแบบงานโครงงานที่ ที่คิดไว้ก็ค่อนข้างแบบเป็นรูปธรรมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเพิ่งเข้าไปดูโรงแรมมา
แล้วก็เอาดีไซเนอร์เข้าไปดูหน่อยว่าแบบเป็นยังไงบ้าง

Detail ของเขาอะไรเงี้ย ผมก็ เอออห่อหมกไปก่อนอะไรเงี้ย เออเอาห่อหมกไปก่อนดูเหมือน มีอะไร มีอะไรแก้ตัวไหมคะ ก็
จริงอะใช่ปะล่ะ ตัวเองก็ต้องยอมรับสิว่าแบบตัวเองแบบเป็นคนแบบว่า เป็น strong อะอะไรเงี้ย

ความที่ว่าผมสารภาพเลย
ผมไม่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องอะไรแบบนี้ เลยแล้วก็เรื่อง detail ด้วยอะไรเงี้ย เรื่องพิธีอะไรอย่างเงี้ย
คือในภาพของผมก็คืออ่าโอเค

แล้วผู้ใหญ่มีใครบ้างแล้วต้องเตรียมอะไรบ้างแล้ว
ของชำร่วยพี่ปั๊บอยากได้เป็นแบบไหน
เผื่อจะได้เอาสิ่งที่เราชอบ

ถ่ายมาแล้วก็เออภาพเขาน่ารักมาก

เอารูปเนี้ยมาเป็นอ่า

เตยไม่ต้องคิดอะไรหรอกตอนนั้นเตยก็ไม่ได้เห็นจออยู่แล้ว

โทษ แต่จริงๆพรีเวดดิ้งที่เราไปถ่ายมาเป็นรูปแบบไหนคะเนี่ย อืม

แล้วก็ลงที่ดูเป็นเรื่องเป็นราวนะแบบมีแสงอะ ที่ถ่ายใช่ไหม ผมต้อง ถูกต้องค่ะ เขาจะเป็นแบบสแกนว่า ผมพูด เรียงลำดับ ใช่แล้วก็อันเนี้ยก็น่าจะเป็นงานล่า ไม่ ไปต้องแบบช่วย เดี๋ยวเรียบเรียงเดี๋ยวงง
สุดก็จะบอกว่าสบายไหม

ตัวผมเองไม่เคยถ่ายหรอกตัวเตยเองก็
ไม่ได้พรีเวดดิ้งมากพรีเวดดิ้งจ๋าอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เลือกชุดที่มีความกึ่งทางการนิดน
ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบเป็นกระโปรงยาว
จะค่อยๆเอามาแบ่งให้พี่
เพื่อนๆดูอะไรอย่างเงี้ยครับเร็วๆนี้อะไรเงี้ย จะมีอะไรพิเศษไหมคะพี่ปั๊บมีแต่งพงแต่งเพลงไหมหรือมีวงอะไรเล่น มีครับมี

รู้พร้อมพี่ๆแล้วนะ ครับมีมีครับ
คิดว่ามีอะไรพิเศษสักอย่างหนึ่ง
แต่ผมยังเรียบเรียงออกมาได้ไม่ดีเท่าไห

จัดสรรอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้มีการวางแผนอนาคตไว้ยังไง หลังแต่งงาน เออยัง รับงานเออยังให้น้องทำงาน หรือว่าเป็นแม่บ้านเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าก่อนหน้านี้ครับ ก็คิดว่าจะต้องแบบ อะโอเค มีลูกกันแล้วก็มีเบบีแล้วก็ปล่อยชีวิตไปตามธรรมชาติสร้างครอบครัว
แต่ว่า แต่ว่าพอเนี่ยอย่างช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็เลย มันมีช่วงแกปของเราที่เกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานด้วย
ก็คือแต่งปุ๊บผมก็ต้องรีบกลับไปทำงานก่อนเตยก็ต้อง

เราค่อยเราค่อยเดี๋ยวว่ากัน
ให้ทุกอย่างมันดูแบบเข้าที่เข้าทางก่อนอีกนิดนึง

มันเป็นไปเองอะครับมันเหมือนมันเป็นไปเองตอนที่หลังจากที่ เริ่มขอไปแล้วใช่ไหมครับ
มันก็เหมือนเราก็ต้องเริ่มคิดวางแผนนิดหน่อยแต่ไม่ได้เป็นแผนที่แบบต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะครับ
คือเราปรับได้แหละแต่ก็แค่เราก็มีในใจว่าเออถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีแต่ถึงมันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะว่า ตอนนี้มันก็โอเคแล้วอะครับ ที่ที่ตรงนี้ที่
คู่เราแบบว่าเป็นแบบชอบท่องเที่ยวแต่ว่าแพลนฮันนีมูนจะมีไหมคะ ไม่น่ามี
ไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้ก็แบบ กลับไปทำงานก่อนค่ะ ฮันนีมูนเดี๋ยวว่ากันเนาะไม่รีบ เที่ยวมาเยอะแล้วจริง ๆจริงครับ
คือที่จำวันเกิดได้นี่ดีใจมากแล้วนะคะ
ไม่มีเลยครับไม่ได้มีแบบแบบอะไรที่มันแบบ
พิเศษอะไรขนาดเนี้ยวันนี้คือพิเศษมาก
ในเนี่ยที่เป็นอย่างนี้คือแบบผม

เนี่ยพิเศษมากเลยครับเนี่ย นี่มัน เลยอายุเท่าไหร่คะปีนี้ โอ้โห ต้องใส่รายละเอียดในข่าวเนาะทุกคน
ก็ ปีนี้ผมอายุสามสิบเก้าครับ

ปีนี้เตย ปีนี้เตยยี่สิบแปดครับ ยี่สิบแปด
ค่อยมีอะไรอย่าง เงี้ย เอารอรอนานไป เฮ้ย นานไป จริงๆมันมีภาพในฝันมาจากแฟนแล้วมาเป็นคู่ชีวิตกันมันต่างแต่ละคนมีภาพไหมว่ามันเป็นยังไงนะฉันตื่นมาฉันก็ต้องทำกับข้าวให้สามีกินหรือว่ายังไงมีไหมทั้งคู่แต่ละคน พี่ตอบก่อน พี่ตอบก่อน เตยเริ่มทำ

ครับ ตอนเช้าอาทิ

ที่ผมกินมาติดกันก็คือเป็นไข่ไข่ไข่ข้น

ปังเนี่ยกินกันเกือบทุกวันเลยครับ ตอนนี้ มันง่าย
นะ ใช่ แต่ โอเค แล้ว คือคือผมเองอะก็ไม่ได้คาดหวังมันง่ายๆ ไข่เจียวไข่ ตุ๋น ไข่ ต้ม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
หรือว่าอะไรเขาก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมเหมือนวันแรกที่คบกัน
อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดเอาไว้ตั้งแต่วันแรก

กำลังหัวเราะอยู่ว่ามันเป็นได้ปะวะ เออ เออขอโทษขอโทษขอโทษขอโทษ แล้วไงต่อต่อ น้ำตาจะมา น้ำตาจะมา
เขาสม่ำเสมอแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายจริงค่ะในเรื่องความรู้สึก

ก็เลยคิดว่าหลังแต่งงานไป
ด้วยความที่เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกหนูว่ามันก็คงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แต่แค่ว่าในสถานะของการใช้ชีวิต
ก็จะเปลี่ยนไป หรือว่าในเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็คง
ก็คงเหมือน up up level up เกรด ประมาณนั้น
ก่อนหน้านี้ไม่ได้คิดว่าจะมีบุตรด้วยนะครับก็เลยแบบ

มันไม่ต้องใช้ เหตุผลเยอะอะครับ
เวลาจะเลือกชีวิตคู่สักคนนึง
มันก็เป็นแค่เซนส์แล้วก็สัญชาตญาณล้วนแหละครับ

เรายังไม่ต้องคิดหรืออะไรอย่างนี้แล้ว
ก็คือไม่งั้นเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นไง

ใส่ไปให้มันเต็มที่อะ
ใช้คำว่าใส่มันเต็มที่มันดูเหมือนไปสู้
ก็คือเต็มที่กับชีวิตความรักอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ผมมองว่าเราก็ต้องเรียนรู้กันมายันแก่แหละ
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ก็เลยคิดว่า

คือแม่ของลูกฉันแล้วเหมาะสมอะไรอย่างนี้
คือผมว่าตัวผมเองและตัวเขาเองก็ต้อง

ที่จะมีใครสักคนมาเป็น
พร้อมให้แบบอย่างผมก็เพิ่งได้เรียนรู้ว่าเออจริงๆเรา เราสามารถ แสดงความอ่อนแอได้อะไรเงี้ย
ให้กับคนที่เรารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะแบบเหมือนเป็นที่พิงให้เรา
จริงมันก็เหมือนสลับกันอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเออ ตรงนี้มากกว่าครับ
ที่เป็นเรื่องใหม่ในชีวิตผมหลังจากที่แบบพอมันเริ่มเป็นทางการขึ้นเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย

หนึ่งสองสาม ได้แล้วพี่เอ ครับ ครับ โอเคค่ะ จะมุดแล้วนะคะ ครับ
ปั๊บเจอเอียงมาอะกอดให้พี่หน่อยเอาดีนะ

เหมือนกัน
เตยต้องหอมแล้วถ้าเตยมอง

ไม่
พี่ปั๊บพี่ปั๊บ
เกรงมากไปฟัง ใครเก่งกันแน่